ปลุกใจกันแล้วก็เลยพาไปดูความสนุกสนานของกองเชียร์รายหนึ่งนะคะ
ที่ออกสเต็ปลีลาการเชียร์ไม่เหมือนใคร

นึกว่ามีสปอร์ตไลท์ส่องอยู่

ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ธรรมดาจริงๆ
แต่ชอบนะเวลาฝรั่งเขาเชียร์กีฬากันคือเขาสุด

สุดยอด แล้วเนื้อเป๊ะมากด้วยค่ะ น่าจะเป็นแฟนคลับเพลงนี้แหละจริงๆ

โอ้โหจุ๊บเขาด้วยค่ะ

คนข้างบอกมาแล้วเธอเธอกล้องมา
ออกสเต็ปใหญ่เลยทีเดียว

อยากรู้เลยว่าเวลาที่ไม่มีแข่งได้มาซ้อมเต้นที่นี่ไหม

นี่นี่มีแบบโซโล่กีตาร์ซะด้วย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นค่ะ

กำลัง เชียร์กันอยู่

ของบองโจวี่ในแบบที่ไม่เหมือนใครค่ะ
เสียงฮือฮาทั้งสนามเลย

แล้วก็ไหนกล้องมาแล้ว

เชื่อว่าคิ้วตับคือถ้ามีสปอร์ตไลท์ก็คงจะส่อง นี่ไงนี่ไงคุณผู้หญิงข้างๆสะกิดขา

อุตส่าห์แบบอ้าวยกมือโดนข้างหลังแย่งซีน
ไม่รู้เลยว่าข้างหลังใหญ่แค่ไหนเนี่ยหัน ไปแล้วแบบ เอ้ยยอม ใหญ่กว่าเยอะ

จริงอันนี้โอ้โหพี่ พี่เต็มที่ จริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ใหม่ค่ะ เออเออยู เอาเลยยูเอาเลย
คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอตั้งแต่ปี สองพันเก้า

บนโลกโซเชียลฮือฮากันมากนะคะ

ยอดวิว ยี่สิบ ล้านครั้งแล้วนะคะ อื